บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ก็คือเมื่อคืนก่อนที่ปั๊มน้ำมันเขาไปจอดรถอยู่ดีมีผู้หญิงคนนึง
เหมือนกับคนสติไม่สมประกอบอะ ถอดเสื้อถอดผ้า ครับ
แล้วก็ไปขอดูอวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถผม มึงหยุด รถผม

ไม่ครับไม่ครับ อยากไหม ไม่ไม่เอา กูถามมึง

เลย มึงเลือกมันเลยกูให้ดูฟรี

ดูครับไม่ดู เฮ้ย มึงเข้าใจไหมหรือมึงจะให้กูนอนเอา อุ้ย ขาดนะ ไม่เอา
ไม่เอาครับ ขาดไหม เนี่ย มึงอายไหม อย่าอย่าทำผมครับอย่าทำ อะไรจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย ซวย

ครับเป็นผู้ชาย ครับ เป็นผู้ชาย แน่ แน่ใจว่าเป็นผู้ชาย ยืนยัน ไม่งั้นกูขอเปิดดู จะให้ดูไหม ไอ้กูถามว่ามึงจะให้ดูไหมครับผม ครับผม ไม่ไม่ไม่ เอ้า
ไม่ครับไปดูของคนอื่นนะครับของผมไม่มีครับ

เอาออกมาดิ ออกมา

ปิดท้ายด้วยการไปนอนอยู่บนหลังคารถเขา

โอ้โ ห แล้วไม่ใส่ เสื้อ

ต้อมซ่าแวนกาลสิน

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันสระบุรีนะคะ
ตีสามครึ่งยี่สิบสองเมษาที่ผ่านมา

มีผู้หญิงคนนึงสติไม่ดีมาทำร้ายผู้โดยสารในรถ

แล้วสุดท้ายมาขอดูหนอนชาเขียวผมอีก

เหตุการณ์ในคลิปก็คือผู้หญิงคนนี้เหมือนกับคลุ้มคลั่งอะค่ะ
คุณผู้ชมเท่าที่ฟังเสียงแล้วก็ดูอาการอะเนอะ
ปรีเข้ามาถีบรถที่จอดอยู่ในปั๊ม
แล้วรถหลายคันโดนถีบค่ะ

ผู้ชายที่เขาถ่ายคลิปอะผู้ชายเขาก็พยายามเดินหนี
ผู้หญิงคนนี้ถอดเสือตะโกนโวยวายจะดูไหมให้ดูฟรี
ผู้ชายคนนี้ก็เดินหนีผู้หญิงคนนี้ก็ไม่หยุดนะคะ
แล้วก็นอนลงไปกับพื้นด้วยอะแล้วก็เหมือนกับท้าทายมีเพศสัมพันธ์กันไหม
อะไรแบบนี้นะคะ งานนี้คนที่อยู่ในปั๊ม ตกตะลึงมึนงง
คืออะไรเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดทางเพจสภ.เมืองสระบุรีโพสต์ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบตามคนที่โพสต์เอาไว้
ทางสพเมืองสระบุรีขอเรียนให้ทราบว่า
สพเมืองสระบุรีได้รับแจ้งเหตุแล้วให้ทางตำรวจสายตรวจ
พร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบคนก่อเหตุที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
เจอตัวแล้วนะคะก็ระงับเหตุควบคุมเอาไว้
ให้อยู่ในอาการสงบแล้วค่ะ
จากการสอบถามญาติที่มาด้วยกันก็รู้ว่า
เขามากันจากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์

ผู้หญิงคนนี้ที่คลุ้มคลั่งแล้วก็อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
อายุสี่สิบสองปี
เขาป่วยเป็นโรคอาการทางประสาท
สาเหตุที่คลุ้มคลั่งก็คือไม่กินยาอย่างต่อเนื่อง อืม
ก็ลักษณะเหมือนกับขาดยา
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรี
เพื่อให้ทางโรงพยาบาลรักษานะคะ
แล้วก็แนะนำผู้เสียหายว่าถ้าจะเอาเรื่องเอาราวก็ไปแจ้งความ

ผู้เสียหายเจ้าของรถเก๋งที่ผู้หญิงเขาขึ้นไปนอนบนหลังคารถนะคะ
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เพราะว่ารถเขาบุบเลยแล้วก็รถเขาเสียหายด้วย
คือไปถีบรถแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคานะคะ
จริงก็น่าสงสารนะคือก็สติไม่ดีด้วยนะครับ